ก็คือท่านจะสั่งอาหารที่ร้านเราประจำ
แต่ทีนี้ว่าช่วงที่ท่านหายไปประมาณสักห้าวันค่ะ
ก็เริ่มเอะใจว่า เอ๊ะทำไมท่านถึงไม่สั่งอาหาร
ก็เลยสงสัยค่ะก็เลยตัดสินใจแจ้งความให้เจ้าหน้าที่
มูลนิธิหรือว่าตำรวจเข้ามาช่วยดูให้ค่ะ

ตัวฝังหรืออะไรครับ
ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนที่จะมาดูท่านเนี่ยค่ะ ก็คือท่านจะสั่งอาหารที่ร้านเราประจำ
แต่ทีนี้ว่าช่วงที่ท่านหายไปประมาณสักห้าวันค่ะก็เริ่ม
เอะใจว่า เอ๊ะทำไมท่านถึงไม่สั่งอาหาร แต่ก็ยังชะล่าใจอยู่ เพราะว่าท่านก็ยังสั่งอาหารซัก เอ่อ ร้านอื่นด้วย ก็เลยยังไม่
เอะใจว่าเกิดอะไรขึ้นไหมแต่พอห่างไปอีกสักประมาณเหลือสักประมาณสามวันค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าผิดปกติเพราะว่าเห็นท่านหายไปแล้วก็ไม่โทรไปคุย

แล้วก็แจ้งที่เขามาตัดประตูให้ พอส่องเข้าไปก็เห็นท่านนั่งอยู่บันได ขั้นล่างสุดเลย ก็เลยรู้สึกว่า ท่านจะพลัดตกบันไดไหมที่กระดุกกระดิกไม่ได้ที่แบบมาหาเราไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าท่านอาจจะบาดเจ็บตั้งแต่วันที่เรามาหาวันที่เรามาเรียก ก็เลยไม่สามารถที่จะ มาเปิดประตูให้เราได้ ก็เลยตัดสินใจตัดตัดประตูเข้าไป
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล ทางคุณหมอบอกว่าร่างกายท่านปกติดีทุกอย่างเลือดในน้ำตาลอะไรดีทุกอย่าง แต่ว่าท่านจะอ่อนเพลียเนื่องจากไม่ได้ทานอาหารมาหลายวัน ก็อาจจะเป็นเหตุผลตรงนี้ที่ทำให้ท่านแบบไม่มีแรงที่จะเดินหรือว่าลุกขึ้นได้
โปรดติดตามตอนต่อไป